ไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างคุณผู้ชม

คนแค่เคยขึ้นเชียงใหม่เคยเช่ารถขับ
จะรู้ว่าอาจจะมีแยกไฟแดงที่มันมีผ่านไปผ่านมางงกันบ้าง

แต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะเป็นแยกที่ เดิมใช่ไหมคะ?
ใช่ ซ้ำๆกันมีอยู่ไม่กี่จุด
แต่ว่าเป็นได้จากกล้องวงจรปิด

ในช่วงเวลาประมาณหัวค่ำนะคะ

วิศวกรรมจรจรส่วนการโยธา

เกือบร้อยละเก้าสิบอุบัติเหตุเกิดขึ้น
บริเวณสี่แยกไฟแดงช่วงหัวค่ำ
กลางดึกจากความประมาทของผู้ขับขี่
ที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาณไฟ

ขับออกไปก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์

เขาก็ออกมาเตือนภัยกันแบบนี้นะคะ

ของชมรมคนกู้ภัย

ก็ได้นำข้อมูลอุบัติเหตุนี้มาจาก
เทศบาลนครเชียงใหม่ที่รวบรวมไว้
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม
เผยแพร่แล้วก็เขียนข้อความว่า

เพื่อเตือนสติประชาชนให้ใช้รถ

เป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุ

อันตราย ใช่ ใช่

จริงแล้วมันไม่น่าเกิดที่สี่แยกเลยนะ

่งบอกชัดเจนว่าใครหยุดใครไป

ระมัดระวังด้วยค่ะอุบัติเหตุเสี้ยววินาที